มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาที่จังหวัดลำปางค่ะ
มีผู้ชายคนนึงเขาก็เป็นผู้พิการแขนซ้ายขาดนะคะ ครับ
แต่คนในครอบครัวบอกว่าเมาทีไรชอบไปหาเรื่องชาวบ้านชอบมีเรื่องทะเลาะวิวาทประจำเลย
เมื่อคืนนี้อยู่ดีก็เอามีดพระไปก่อเหตุฟันคอเพื่อนบ้าน
เนี่ยค่ะที่จุดเกิดเหตุคือเพื่อนบ้านเขาหลับอยู่ในเปรย์เขาหลับอยู่ด้วยนะคะ
พอรวบตัวได้ก็พูดจาวกวนให้การวนไปวนมาลักษณะเหมือนยังเมาอยู่
นี่คือมีดพระที่ใช้ก่อเหตุค่ะมีดเบอร์เรอเลยนะคะ
ก็อ้างว่าเคยถูกดูถูกแค้นมานานแล้วสบโอกาส
ก็เลยไปเกาะเหตุนี้เลย นี่ค่ะ ครับ
ตำรวจสพแม่เมาะไปตรวจสอบค่ะ

ในหมู่สี่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง

แล้วเขาก็เนี่ยผูกเปรย์นอนใต้ถุนบ้านนะคะ
นายนิรุธแก้วหนองยางอายุสี่สิบสี่ปี
นอนอยู่ในเปรย์อยู่ดีถูกคนร้ายมาฟันจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
สภาพก็คือถูกมีดพระฟันคอแผลลึกเลย
แล้วก็มีดพระเปื้อนเลือดยังตกอยู่นะคะเล่มนี้ค่ะ
แล้วก็อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
คนนี้นะคะ นายอนุสรอินเผือกอายุสามสิบแปดปีเขาไม่มีแขนด้านซ้าย
ก็ นำตัวไปสอบปากคำ ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ยังให้การวกวนค่ะอ้างว่าถูกดูถูกบ้างแหละ
ถูกหาว่าเป็นขโมยบ้างแหละแค้นเก็บความแค้นไว้ในใจ
แล้วสบโอกาสก็เลยมาก่อเหตุนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะนาย

เขาเนี่ยแล้วเขาเนี่ยเขาแหละ เสียใจครับครั้งแรกในชีวิตของผม
ถึงได้มีดฟันคอเพิ่น หมอเราผมขึ้นด้วยผมเบือกเขา เขาใส่หลายไปเสีย
นี่ส่วนหนึ่งก็ยอมรับว่าเมาเหล้า ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าถูกดูถูกเหยียดหยามมาตลอด

สบโอกาสก็เลยมาก่อเหตุก็พาไปชี้จุดนะคะ
แล้วก็ไปหาหลักฐานเพิ่มนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วย
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ ครับ ก็เหมือนกับหลายหลายคดีนะครับ
จุดเริ่มต้นก็ไม่เมาเหล้าก็เมายาเสพติดนะฮะ วันนี้มีแม่ของนายอนุสรนะครับ
ที่เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะฮะ
แม่ของนายอนุสรคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านางลำดวนนะ บอกว่าลูกชายเนี่ย ความจริงแล้วเป็นคนดี
แต่ว่าขี้น้อยใจ นะเป็นคนใจน้อยนะครับ เคยฆ่าตัวตายแต่รอดชีวิตมาได้ครั้งหนึ่งเพราะมีคนช่วย
แต่ก็ทำให้สมองมีปัญหา ส่วนแขนที่ขาด เพราะว่าลูกชายถูกไฟช็อต จนต้องตัดแขนทิ้ง
แม่ยอมรับว่าลูกชายชอบกินเหล้าเวลาเมาจะชอบออกเดินไปตามที่ต่าง
แต่ก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใครเธอก็เลยให้ลูกชายไปอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน
ไปเผาถ่านขาย แล้วก็อยู่ใกล้ใกล้กับคนตายนั่นแหละ
ซึ่งลูกชายมักจะมาบอกว่า ถูกผู้ตายที่เป็นหลานของเธอเนี่ยพูดดูถูกเหยียดหยาม
เธอก็ให้กำลังใจลูกว่าอย่าไปสนใจกระทั่งมาเกิดเหตุแต่ก็ไม่คิดว่าลูกชาย จะถึงขั้นตัดสินใจ
ฆ่ากันนะฮะฆ่าในหลานนะฮะในหลานคือคนตายนะฮะ
แต่ก็เข้าใจว่าลูกชายน่าจะทนไม่ไหว อันนี้แม่เขาบอกนะฮะ
แต่อย่างไรก็ตามแม่บอกว่ามันก็เป็นเรื่องไม่สมควรทำถึงขั้นไปฆ่าเขาตาย
ก็ได้ยินเขาบ่นว่าถ้าถ้าเขาไปอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นคนขี้น้อยใจเป็นคน มีปมด้อย
มันถ้าจะกินเหล้าเข้าไปกินอะไร
อะไรก็ไปด้วยกันก็เลยทะเลาะวิวาดกันก็เลยทนไม่ได้มั้งเขา
ถ้าจะด่าแรงก็ว่ายังไงทะเลาะกันแรงมั้ง
สำหรับศพของในหลานนะครับญาติตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดศพเมาะตะบนศพปาด
อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะฮะญาติก็นำมาทำพิธีตามประเพณีนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับอ่าวันนี้ก็มีญาติพี่น้องมีชาวบ้าน
ประมาณสามสิบคนนะครับที่มาร่วมงานนะฮะคือทางจังหวัดเนี่ย
ขอให้มีผู้มาร่วมงานสักไม่เกินสามสิบคนแล้วก็ต้องเว้นระยะด้วย
ช่วงของการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าเนี่ยให้เว้นระยะห่างกันอย่างน้อยก็สักหนึ่งเมตร
แล้วก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยฮะ
ทางญาติญาติบอกว่าพอสวดศพครบแล้ว ก็จะทำพิธีชาปนกิจศพวันเสาร์นี้นะฮะ
น้องสาวของในหลานที่เสียชีวิตบอกว่าไม่รู้ว่าคนก่อเหตุมาฆ่าพี่ชายด้วยสาเหตุอะไร
เรื่องที่ผู้ต้องหาอ้างว่าถูกผู้ตายดูถูกถูกด่า
น้องบอกไม่เคยเห็นพี่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องลักษณะแบบนี้
ส่วนตัวผู้ต้องหาตัวเธอก็รู้จัก เป็นคนชอบดื่มเหล้า
แล้วเวลาเมาก็ชอบไปหาเรื่องทะเลาะวิวาดกันไปทั่ว
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่ให้อยู่ในพื้นที่บริเวณแถวที่มีคนเยอะต้องไปอยู่ท้ายหมู่บ้าน
เขาเป็นเขาไปอยู่บ้านห้วยคิงผู้ใหญ่บ้านห้วยคิงเขาไม่ให้อยู่
เพราะว่าเวลาเขาเมาเขาก็อารวาส
ถามว่าทะเลาะกันหรือเปล่าก็บอกไม่ได้ทะเลาะ
พี่ว่าอะไรให้ไหมไม่ได้ว่า อยู่อยู่ก็ฟันเลยเขาพูดอย่างเงี้ย
เมา เมาก็ตอบไม่ได้ ว่าสาเหตุมาจากอะไร
นายศรีมูลแสนเพชรเป็นเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านของทั้งผู้ก่อเหตุแล้วก็ผู้ตาย

เดินมาบอกว่าได้ฆ่าในหลานแล้วแต่ไม่ได้บอกว่าเพราะอะไร
ตอนนั้นนายอนุสรมีท่าทางกระสับกระส่ายเดินไปเดินมาตลอดเวลา
ทีแรกก็ยังไม่เชื่อที่นายอนุสรพูดแต่พอเดินไปดูในหลาน
พบว่าตายแล้วจริงเขาก็รีบขี่จักรยานยนต์ออกมาจากที่เกิดเหตุ
เพราะกลัวว่าจะถูกนายอนุสรฆ่าไปด้วยอีกคนนึง
แล้วก็ไปบอกญาติของในหลาน ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรกัน
เพราะไม่เคยเห็นตอนที่มีปัญหากันส่วนสาเหตุจะเป็นแบบที่ผู้ต้องหาอ้าง
ว่าถูกด่าว่าเป็นขี้ขโมยหรือไม่ อันนี้เขาก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ไอ้คนตายอะ ไม่พูดจาอะไรผมก็ไม่กล้าอยู่นานนี่หรอ ผมก็กลับไปเอามอเตอร์ไซค์ก็ ขับเข้า
วกไปวกมาแต่ นั่นแหละผมผมก็
พอนึกเอ้ยไอ้หานี่มันยังไงวะประสาทกลับหรือว่ายังไงวะ
มันทำไมทำอย่างนี้อ่า